นี้งานประจำปีจังหวัดอุดรธานี
คุณปูพงศิษย์มาแสดงคอนเสิร์ต

พอเริ่มต้นเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมเดาออกใช่ไหมคะ

เฮ้ยเฮ้ย
มันเอาเก้าอี้ไปเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเก้าอี้ พี่เต้ไปเอาเก้าอี้

ทำไมต้องมาตีกันแบบนี้
งานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี

ของคุณปูพงศิษย์จบพอดีเจ้าของร้านที่มาขายในงานบอกว่า
กำลังจะเลิกงานกันอยู่แล้ววัยรุ่นสองกลุ่ม เกือบยี่สิบคน
อายุไม่เกินยี่สิบห้าเนี่ยค่ะไล่ตีกันมาตั้งแต่ในงาน
เอาเก้าอี้ไล่ฟาดโอ้โหไล่กันแบบอย่างเงี้ย
คนเขาเดือดร้อนกันหมดนะคะ ตำรวจมาตำรวจบอกว่าจับได้แค่บางส่วน
แล้วงานยังเหลืออีกหกวันอะหกวันที่เหลือจะยังไง
คนที่ขายของอะไรในงานเขาก็กังวลใจกันนะคะ